แต่ย้อนไปดูคลิปเหตุการณ์ก่อนนะครับอันนี้เป็นช่วงที่ ถอยมา ครั้งแรก นะฮะ
เสียงผู้หญิงในรถเนี่ยร้องกรี๊ดเลยนะเหมือนว่าจะไปแล้วเนี่ยแหละ
เขาก็พยายามถอยหนีด้วยดูว่าเอ๊ะจะเอายังไงคันนี้
ปรากฏว่าไปหยุดอีก แล้วถอยอีกทีนึง
แต่ถอยคราวนี้เนี่ย คนขับรถนะฮะ
เบนส์คันนี้เนี่ยพยายามถอยหนีแล้ว
แล้วเห็นถอยมาอีกทีเนี่ยเขาเบี่ยงหลบ
เดี๋ยวดูนะฮะ คันนี้ความจริงมันต้องโค้งลงซ้ายลงถนนไปเลยนะ
จอดรออยู่กลางถนนนะฮะ
แล้วก็นี่จะถอยชนอีกนะ เขาเบี่ยงหลบ
แล้วนี่เขาก็ไปเลยแล้วก็เอาคลิปมาโพสต์
เพื่อตามหาคนขับรถคันนี้โอ้โหทำไมทำอย่างนี้
นี่คือจุดเริ่มต้นคือฟอร์ดสีดำคันนี้
ทางด่วนกับโค้งซ้าย
แล้วเหมือนกับตัวเองเนี่ยจะจะอะไรยังไงไม่รู้จะจะไปแล้ว
ตรงนี้อยู่ ซึ่งเจ้าของคลิปที่เป็นรถเบนส์คันนี้
เขาไม่ได้ไปไปชนไปบีบแร่ใส่ไปบีบแร่ไล่อะไรเลยนะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรบนท้องถนนกันมาก่อนเลยค่ะ
เพราะเขาเห็นมาแล้วว่าเออชนกันอยู่แต่อยู่ดีฟอร์ดคันนี้จะฉีกออกไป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
ต่อมารถเก๋งฟอร์ดเนี่ยขับถอยไปชนเขาด้วยครั้งหนึ่งนะฮะชน เอส อาร์ วี เนี่ยชนซ้ำเขาครั้งหนึ่งด้วย ค่ะ
แล้วพยายามจะหนี ลงทางช่องโค้งซ้ายถนนศรีนครินทร์จังหวะนั้นเนี่ย
รถของเธอเนี่ยไปถึงพอดีก็จะเลี้ยวซ้ายอยู่ไง
ไอ้ฟอร์ดคันนี้มันก็เหมือนยึกยักยึกยักกันอยู่แล้วก็นำหน้าไปก่อนแล้วก็ตามคลิปเลยนะฮะ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยหลังจากที่รถของเธอขับหนีออกไปนะ
มันยังไม่ได้จบแค่นั้นนะฮะ ที่ว่าจะชนครั้งที่สองแล้วเธอก็ฉีกหนีแฟนเธอขับรถฉีกหนีไปนะ
รถคู่กรณียังขับตามมาด้วยนะครับ ขับตามมาจากทางลงเข้าสู่ถนนศรีนครินทร์
เธอตัดสินใจโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งระหว่างนั้นคู่กรณีขับรถมาเทียบ ในระยะประชิดด้วย
แล้วรถกระจกลง ค่ะ นะแล้วมองมาที่รถของเธอ
บอกเห็นเลยตอนรถกระจกลงแล้วมองมาเนี่ยเป็นผู้ชายรูปร่างผอม
อายุน่าจะสักประมาณห้าสิบปี หลังจากนั้นก็เห็นว่ามีป้อมตำรวจอยู่ข้างทาง
ก็เลยให้แฟนเนี่ยขับรถเลี้ยวเข้าไปที่ป้อมตำรวจคู่กรณีก็คงเห็นว่ามีป้อมตำรวจ
อืมก็เลยขับรถตรงไปทางศรีนครินนะฮะไม่ได้เลี้ยวตามมา
หลังเกิดเหตุเอาคลิปไปแจ้งความแล้วก็ไปโพสต์นะฮะเพื่อให้ชาวโซเชียลเนี่ย
ช่วยกันติดตามหารถคันนี้หน่อย มาตรงเส้น
เราไม่เห็นคนนั่งค่ะแต่เห็นหน้าเขาก็คือเห็นไม่ได้เต็มหน้าทั้งหมด
แต่รู้ว่าเป็นผู้ชายแล้วก็ดูสูงอายุหน่อยไม่ได้แบบเป็นเด็กไม่ใช่วัยรุ่นค่ะ
ค่ะ ชายอายุประมาณ ประมาณห้าสิบค่ะ ลักษณะน่าจะผอมค่ะ น่าจะผอม ค่ะ
เมาไหมฮะดูเหมือน หน้าตาดูไม่ออกว่าเมาไหมแต่ดูโกรธ
ดูแบบดูหงุดหงิดหัวร้อน ค่ะ ค่ะ ดูโกรธๆนะฮะ
คือเขาแบบสร้างความเดือดร้อนมากเลยก็เราไม่ยิ่งเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะ
ทำไมเขาถึงมาทำอะไรแบบนี้อะค่ะแล้วก็แบบคือถ้าอย่างนี้จริงจริง
ไม่ควรจะออกมาใช้รถใช้ถนนเลยค่ะมันจะสร้างอันตรายให้กับ
คนทั่วไปที่แบบเขาขับรถของเขามาดีดีอะค่ะอืม ซึ่งก็ไม่ได้เกิด
จากอุบัติเหตุด้วย ใช่ เป็นการจงใจให้เกิด ใช่
ค่ะ

แล้วมาเนี่ยมาชนเบนส์คันนี้

ความจริงตั้งใจจะชนสองครั้งด้วย

ด้านหน้ารถที่ถูกถอยมาชนเนี่ยฮะ

แกรงหน้ากระจังคิ้วหน้ากระจัง
กันชนหน้าทางอู่ตีราคานะครับแบบ

ตำรวจก็ต้องช่วยตามตัวให้นะฮะสนประเวศ
ได้รับแจ้งความตรวจสอบทะเบียนรถแล้วนะครับ
พบว่ารถเก๋งฟอร์ดคันนี้นะครับ
คือจดทะเบียนเป็นชื่อรถของบริษัทนะฮะ
เป็นนิติบุคคลเป็นบริษัทนะครับ
ตรวจสอบไปแล้วพบว่าเป็นบริษัทขนาดเล็ก
ทำธุรกิจเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้าง
วางระบบไฟฟ้าอยู่แถวหัวหมาก
คาดว่าคนขับรถถ้าดูตามที่ผู้เสียหายบอก

แล้วมองเห็นเนี่ยเป็นผู้ชายอายุสักห้าสิบกว่า
ผอมเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าของบริษัทเองหรือเปล่า

เรียกผู้ครอบครองรถให้มาพบตำรวจนะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นเจ้าของบริษัทของรถคันนี้
แล้วเจ้าของบริษัทถ้าคุณไม่ได้ขับไม่ได้อะไรไปวันนั้น

ใช่ค่ะเพราะว่ารถจดทะเบียนในนามบริษัท ถูกต้อง